ต่อกันที่ข่าวนี้กันบ้างดีกว่านะคะเจ้าสาวป้ายแดงหมาดเลย
รถเมย์คนึงนิดค่ะมันในงานเนี่ยมีโมเมนต์คุกเข่าด้วยนะคะ
บ่าวก็คุกเข่าให้กับเจ้าสาวบอกเลยว่าซึ้งไปตามกัน
เมื่อวานนี้ค่ะเจ้าตัวมารับบทบาทพิธีกรในงานอีเวนต์
สาวรถเมย์เผยว่าแบบนี้ค่ะใช้ชีวิตทุกอย่างเหมือนเดิม
แต่ที่ยังไม่ชินนะคะก็คงจะเป็นโมเมนต์ที่ตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย
เจอสามีนอนอยู่ข้างแทนที่จะเป็นคุณแม่แบบเมื่อก่อนค่ะ
แล้วก็ส่วนโมเมนต์สุดเซอร์ไพรส์ค่ะที่ทำเอาน้ำตาเนี่ยซึมเลย
หลังคุณบอลคุณสามีแหมเรียกแบบนี้ได้เต็มปากเต็มคำแล้วค่ะ
คุกเข่ากลางงานแต่งนะคะ
ก็คุณรถเมย์เนี่ยก็ยอมรับนะว่าไม่คาดคิดจริง
เพราะว่าฝ่ายชายเนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนโรแมนติกอะไรค่ะ
ในวันงานเราก็อยากจัดพิธีให้มันเรียบง่าย
ไม่ได้แบบมีอะไรแบบพิเศษหรืออะไรมาก
เวลาเรามาร์คคิวอะไรไว้ก็แค่แบบมีพี่นิดอรพันธ์
คุณหยีไปวันนั้นก็ไม่รู้ว่าคุณหยีจะขึ้นไปพูดเหมือนกันทีแรกเลยค่ะ
ก็เข้าใจกันแค่ว่าเราจะขอบคุณแขกที่มาเฉยอะไรอย่างนี้
แต่ปรากฏขึ้นไปบนเวทีพี่บอลก็ดันแบบ พูดอะไรอะไรอย่างนี้
เขาก็คงรู้ว่ารถเมย์แบบเคยแห่มาตลอดตั้งแต่ขอแต่งงาน
แล้วว่าแบบพี่ไม่เห็นเคยคุกเข่าเหมือนคนอื่นเลย
พี่ไม่เห็นเคยนู่นไม่เห็นเคยนี่อะไรอย่างนี้
เขาก็คงรู้สึกว่าพอถึงโมเมนต์วันนั้นเขาก็คงอยากทำให้
ก็ไม่ได้คิดว่าแบบว่าจะมีภาพแล้วก็ออกไปข้างนอกแบบเยอะขนาดนี้
ตัวเขาเองเขาก็ตกใจคือเราก็ไม่คิดไงว่าแบบ
วันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้ยินจากปากของพี่บอล

อะไรอย่างนี้เขาไม่ค่อยมีโมเมนต์หวาน
คนอื่นถามเราเราบอกพี่บอลเป็นคนไม่หวาน
แต่พอวันหนึ่งที่เขาแบบทำให้เราก็ตื้นตันใจ
ส่วนพิธีฉลองของทั้งคู่ค่ะก็จะจัดขึ้นในวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้นะคะ

ตั้งใจจัดงานปาร์ตี้นะคะรวมตัวเพื่อนทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ให้มารวมตัวกันค่ะ
ส่วนเรื่องทายาทรถเมย์เนี่ยบอกว่าไม่รีบร้อนนะคะ
ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ทีนี้ก็ต้องดูลุ้นกันนะคะว่าทายาทจะมีเมื่อไหร่
แต่ว่าด้วยอายุอนามแล้วก็น่าสมควรแล้วนะคะ
แล้วคุณล่ะคุณแจ๊คค่ะคุณไปงานแต่ง

รอค่ะรอจะไปงานที่เขาใหญ่เดือนธันวาคมนะคะ
กลางเดือนนี้แหละค่ะเดี๋ยวได้ดูกันแน่นอนค่ะ